ถ้าเกิดเราสามคนเนี่ยไม่ได้เจอกันสักห้าวันเนี่ย

แสดงว่าเราได้พักไง เออได้พัก
แต่ว่าถ้าเราเจอกันทุกวันเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้พัก
เออแต่เราก็ดีใจนะที่เราได้เจอนายทุกวันอะ

นี่ไม่ได้เจอกันแปดสิบเอ็ดวันคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้เจอกันแปดสิบเอ็ดวันพอมาเจอกันอีกที

เฮ้ยดอม นายเป็นยังไงบ้างวะตอนไม่เจอกัน ครับ

ทักครับทักครับยังนายเปลี่ยนยัง

เหรอเออ เออไม่ต้องเจอพี่วันเดียวก็ happy แล้ว เหรอ

เธอยังกินชาเขียวหวานเจ็ดสิบอยู่หรือเปล่า
เงียบหูดีแล้วไม่มีเสียงดังมาเลย

เนี่ยมีอะไรสีดอมะม่วง สีดอหูพับเออ
เจ้างาจิ๋วพลายงาสั้นสีดอขนุน

ตัวนี้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจาก
ห่างหายกันไป แปดสิบเอ็ด วันก็ สอง เดือนกว่าคุณผู้ชม
นอนเรียงรายไม่แน่ใจคุยกันหรือกรนใส่กัน

เป็นช้างป่าห้าหนุ่มจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงครับที่จังหวัดเลย
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมครอบครัวเนี่ยสี่สิบเก้าตัว
มี สี่สิบสี่ ตัวกลับเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงแล้ว
ตั้งแต่เมษายนพฤษภาคม
เหลือแต่ห้านุ่มตัวนี้เดินไปทั่วเลย
ทั่วสามจังหวัดจากขอนแก่นมาที่ภูกระดึงจังหวัดเลย
ต่อมาถึงบริเวณบ้านสาแก้วอำเภอศรีบุญเรืองหนองบรมภู

พอมาเจอกันอีกครั้งทั้งห้าตัวก็อาจจะไม่ได้คิดถึงกันเท่าไหร่
แต่ว่าง่วงครับก็เลยนอนเลยฮะนี่